เช้าวันศุกร์ดังนั้นเติมเต็มความสุขให้กับคุณผู้ชม
โดยเฉพาะความสุขจากการบริหารจัดการเงินนะครับ
เราพูดคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับการออมหุ้น

กับคุณภาววิทย์กลิ่นประทุมหรือว่าพี่แพทย์ครับ
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

ไม่ถามว่ามีเงินให้ยืมไหม

แต่ถ้าแปลภาษาชาวบ้านก็คือว่า

แต่รอบนี้จ่ายเงินเพื่อจะได้หุ้น

คราวนี้ก็มีโครงการออมในหุ้นบ้าง
นะครับซึ่งเริ่มเดือนละ ห้าพัน บาท

เพราะปกติ ห้าพันเนี่ยซื้อหุ้นยากถูกไหม

บางคนบอกว่าโอ้โหต้องมีเงินหลักหมื่นหลักแสนถึงจะซื้อหุ้นได้ใช่
แต่อันนี้มันมันเริ่มได้ที่ ห้าพัน บาท

เริ่มเริ่มต้นถ้าถ้าไปซื้อหุ้นรายตัวเนี่ย

เช่นจะไปซื้อปตทอย่างเงี้ย โอ้โฮ

มันก็ต้องใช้ประมาณสักสี่หมื่นเลย อา
บาทไม่รู้ว่าจะได้สักกี่มาน้อยนะครับ
ดังนั้นแต่ถามว่า ห้าพัน บาทมันได้คือ
แทนที่จะซื้อซื้อหุ้นโดยตรงใช่ไหม

แต่เป็นคล้ายว่าลงทุนตามดัชนี
คือพูดง่ายๆลงทุนตามตามอย่างอย่างตัวนี้

อันนี้มันของของบัวหลวงเป็นคนออกเองนะครับ ครับ

เราเนี่ยเวลาเรามีหนี้เราเราตกใจไหม

โอ้โหวันนี้เงินเงินออมเป็นล้านแล้วไม่

ก็เนี่ยไม่คือบัตรเครดิตเนี่ยดอกเบี้ยพี่ว่าเกินเกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีอยู่แล้วไง อืม
นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าหนี้น้อยๆที่เราจ่ายไปอะ
อาจจะจ่ายไปเดือนละแค่ห้าพันอะไรเงี้ย จ่ายไปจ่ายมาจ่ายไปจ่ายมา อืม
เป็นล้านเลย เพราะมันมีการทบต้นของของหนี้
คือเป็นหนี้หนักเข้าไปเรื่อยๆจ่ายขั้นต่ำหนักเข้าไปเรื่อยๆเอางี้เรา reverse บอกเฮ้ยทำไมไม่ใช้วิธีคิดตรงข้าม อ่า

หลักการพี่แพทย์จะบอกว่าคล้ายกับการก่อหนี้แต่ไม่ใช่
แต่เอาเงินลักษณะแบบนั้นมาใช้ในการลงทุนในการออม
โดยเฉพาะออมหุ้นแล้วให้มันทบยอดทบยอด

มันคือการทำตรงข้ามกับสิ่งที่ทุกคนทำอยู่อะ
แทนที่จะไปกู้เงิน เอาไปออมซะ
ใช่แล้วก็ใช้ใช้น้อยๆไง ก็เหมือนที่เรา อืม
ว่าหนี้เป็นล้านเราไม่ได้ใช้ทีเป็นล้านถูกไหม

มีบัตรเครดิตอยู่ ยี่สิบ ใบสลับไปสลับมา

เพราะนั่นมันเป็นพลังของไอ้ดอกเบี้ยทบต้นนี่แหละ
แต่มันนั่นดอกเบี้ยเงินกู้ไง

เรามาคุยถึงดอกดอกดอกเบี้ยจากเกินเกินลงทุนบ้าง

นะครับซึ่งลงทุนถ้าถามว่าออมเฉยๆสมัยก่อน

เดี๋ยวนี้พอออมในหุ้นเนี่ยมันมันโตได้เรื่อย

ถูกไหมมันเหมือนกระปุกหมูที่โตขึ้น

แล้วหมูมีการอึมาให้เราเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกถูกไหม

ถ้าเกิดว่าเอามาทำปุ๋งทำปุ๋ยอะไรก็ว่ากันไป
แล้วสามารถออมในหุ้นเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาท
นั่นหมายความว่าคือต้องจ่าย ห้าพัน ทุกๆเดือนเลยเหรอครับ?

เอาให้ถึงถึงจุดที่เราตกใจโหล้านแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเติมตกใจไง
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปแตะล้านแรกได้เนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะมี ห้า ล้าน สิบ ล้านเหรอครับพี่แพร
ใช่ชีวิตเราก็จะดีขึ้นไงเพราะเรามีวิธีของการลงทุนที่แตกต่างกันไง

พอแตะแตะหนี้ล้านแรก ก้อนล้านแรกได้ หนี้สิบล้านก็ไม่ใช่เรื่องยากอืม
แล้วก็หมดตัวเจ๊งล้มละลายไม่ใช่เรื่องยากถูกไหม
แต่แต่ที่เนี่ยมันคือการกระจายความเสี่ยงให้รายย่อยสามารถลงทุนได้ง่ายขึ้น
ไม่ต้องจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อจะซื้อหุ้นรายตัว เพราะบางตัวเนี่ยราคามันแพงเกินไป
หรือราคามันสูงเกินไป ซื้อแบบนี้ก็น่าสนใจ แต่ทีนี้คำถามต่อมาคือ
ถามครอบครัวบัวหลวงหน่อยแนะนำยังไงดี
ก็เอาของเอาของบัวหลวงก็ได้ของบัวหลวงออกเองนี่แหละ อะดู
เยอะมากเลยพี่แพทย์คืออยากจะหยอดใส่ทุกอันเลยแต่พอมานั่งคำนวณ
เงินเดือนไม่น่าจะพอซื้อหมดเลยแนะนำเอาเลือกยังไงดีครับ
ก็ตัวนี้ซื้อเหมือนซื้อหุ้นเลยก็เราเราก็เคาะเข้าไปในสตรีมมิ่ง
หรือว่าโทรหาโบรกเกอร์ว่าจะซื้อตัวนี้
ขั้นต่ำมันก็อย่างที่บอกอะเดือนเดือนเราตัดเราตัดได้เลยนะ ห้าพัน ของสตรีมมิ่ง
นะครับแต่นี่มันของบัวหลวงนะอันนี้ของบัวหลวงนะครับเหมือนขายของตัวเองอะแต่ว่าเอาของตัวเองก็ต้องดีดิใช่ไหม
ก็ ก็อย่างที่บอกคือถ้าหุ้นไทยอย่างที่พี่แพทย์อ้างอิงเอาไว้
คือถ้ามองย้อนหลัง ห้า ปี สิบ ปี ดัชนีมันบวกขึ้นมาอยู่แล้ว
ถ้าอยากเห็นดัชนีที่มันไปต่อเนื่อง
แล้วก็มีผลตอบแทนที่ไม่ใช่แค่ต่ำเตี้ยเร่ดิน

จะได้ตกใจบ้างไงโอ้โห มีขนาด นี้แล้ว เออ เออ ว่ามัน งอกเงย พอ
พอตกใจแบบนี้เห็นผลตอบแทนที่มันเยอะ

คือเดินไปที่ธนาคารกรุงเทพได้เลย ถูกไหมฮะครับใช่
ไปแล้วก็ติดต่อแต่ทีนี้พอถึงจุดหนึ่ง

อยากจะขายก็ขายเหมือนขายขายหุ้นนี่แหละ
ก็เอาปกติเลยไม่ต้องรอระยะเวลาใดใช่ไหม
กดผ่านสตรีมมิ่งเนี่ยเวลาเราซื้อขายก็คือซื้อขายเหมือนหุ้นเลย
เทรดได้ตามปกติเหมือนหุ้น
ถ้าเราจะไม่ตัดรายเดือนเราจะซื้อตามจำนวนที่เราจะซื้อได้
ขั้นต่ำร้อยหนึ่งร้อยหุ้น
ก็คือมันตอนนี้มันประมาณ สิบเอ็ด บาท
ครับ นั้นขั้นต่ำคือพันพันหนึ่งร้อยบาทเองประมาณนั้นนี่
นี่คือสิ่งที่เรานำมาบอกให้กับคุณผู้ชมได้ทราบ
เพราะว่าการลงทุนจากนี้ไปไม่จำเป็นต้องใช้ก้อนเงินมหาศาลแล้ว

มันง่ายขึ้นมันทำให้รายรายย่อยสามารถเข้าถึงความ
คือที่เศรษฐีเขารวยเพราะว่าเขาได้ผลตอบแทนทบต้นแบบนี้ไง
แล้วเขาก็เขาก็เก็บไปเรื่อย

นักลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจ

ดังนั้นเดี๋ยวให้พี่แพทย์ฝากช่วงท้ายนิดหนึ่งแล้วกัน

วันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วเรามีคลินิกแก้หนี้ข่าวก่อนหน้านี้
เราเห็นโครงการการลงทุนออมในหุ้น

หรือจะเทรดแบบรายวันก็ได้เหมือนกัน

เฉพาะมือใหม่ที่เขาดูอยู่แล้วเขาอยากจะลงทุนนะครับพี่แพทย์

หุ้นถ้าอยากลงทุนระยะยาวนะ อย่าซื้อหุ้นเด็ด
นะครับเพราะหุ้นเด็ดทุกตัวคือเด็ดวิญญาณหมดทุกตัวที่ที่เล่นกัน

ไม่หุ้นหุ้นถ้าเล่นระยะยาวเราเราเราเล่นหุ้นแบบพูดง่ายเราซื้อหุ้นดีในข่าวร้าย
เพราะบริษัทพวกนี้ยังไงมันก็อยู่กับเราอยู่แล้ว
คือตรงเนี้ยผมว่ามัน safe safe กว่าการที่เราจะไป
พยายามไปเก็งกำไรซื้อหลายตัวโอเคอันนั้นได้ถ้าถ้าคุณมีความรู้นะ
แต่ถ้าเกิดเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไม่มีเงิน
คือพูดง่ายมีเงินไม่เยอะอย่างนี้
เราสามารถเริ่มลงทุนแบบนี้ได้ไง
ซื้อมาแล้วโหมันโตขึ้นมากกว่าที่เราคิด

คล้ายๆกัน นะครับ ดังนั้นก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ อย่างที่บอก
ถ้ามีปัญหาไม่ค่อยสบายใจเรื่องของการลงทุน
อยากจะได้ความรู้ได้คำแนะนำก็เดินตรงไปได้เลย

ธนาคารกรุงเทพก็ได้เอาพื้นฐานเบื้องต้นเลยแล้วก็ไปบอก
ไปบอกได้บอกว่าพี่แพทย์แนะนำมา